คุณผู้ชมครับปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไปเข้าห้องน้ำตามห้างตามปั๊มเนี่ย
ใครจะไปคุ้ยถังขยะดู ที่มันมีเศษกระดาษทิชชู่อยู่ใช่ไหม ฮะ ไม่ คุย ค่ะ อ่าอ่า
แต่รู้ไหมครับว่านั่นเป็นจุดที่อาจจะถูกมิจฉาชีพหรือว่าโรคจิตเนี่ย
เอากล้องไปซ่อนไว้ เหมือนน้องผู้หญิงคนนี้ จริงเหรอ
น้ำมันข้างมหาวิทยาลัยเธอก็แวะไปเข้าห้องน้ำปรากฏว่ามีวันหนึ่งครับ
หน้าคนนี้ในคลิปนี้เหมือนหนูเลยเหมือนเธอเลยคือเพื่อนส่งมาให้

ปรากฏว่าใช่จริง มีคนเอากล้องเนี่ยไปตั้งไว้ในซ่อนไว้ในถังขยะ
แล้วถ่ายเห็นเธอกำลังทำธุระในห้องน้ำของปั๊มน้ำมันข้างมหาวิทยาลัย
เธอก็บอกว่าอายก็อายกลัวก็กลัวก็ไม่กล้าไปแจ้งความ
มันก็เห็นในการทำธุระส่วนตัวเธอในห้องน้ำแบบนี้
ใครเวลาเข้าห้องน้ำใครจะไปคุ้ยขยะดูใช่ไหมคุณ

มันจะมีกล้องอยู่หรือเปล่าใครจะไปคาดคิดครับ
เตือนภัยซ่อนกล้องในห้องน้ำหญิงนะอันนี้อยู่ในห้างนะฮะห้างดังใกล้กับมหาวิทยาลัย
ปฐุมธานีนักศึกษาผู้หญิงคนนี้เป็นผู้เสียหายไปแจ้งเรื่องไปทางเพจ
บอกว่าตัวเองเนี่ยตกเป็นเหยื่อนะฮะแล้วมีคลิปเธอเนี่ยไปอยู่ในกลุ่มแอบถ่ายในโซเชียล
ที่รู้เพราะว่ามีเพื่อนเขาไปเห็นแล้วก็ทักมาบอกว่าเฮ้ยเห็นคลิปนึงมันน่าคล้ายเธอเลย
โผล่ในโซเชียลเป็นคลิปลักษณะเป็นกลุ่มเฉพาะการแอบถ่ายใต้กระโปรงผู้หญิง
ก็เลยเข้าไปดูปรากฏว่าเฮ้ยเป็นตัวเองจริง ตกใจมากเลย
หลังเลิกเรียนก็มักจะไปเดินเล่นห้างกับเพื่อนเป็นประจำนะฮะ
หลังเกิดเรื่องน้องคนนี้ไม่กล้าไปแจ้งความไม่กล้าบอกใครเพราะว่าอายครับ

ให้ช่วยเป็นกระบอกเสียงเตือนภัยสาวแล้วกัน
เข้าห้องน้ำตรวจสอบให้ดีแต่ว่าเราจะทำยังไงดี

คือเมื่อก่อนไอ้คลิปโรคจิตแบบนี้เราก็เห็นแต่ว่าถ่ายจากข้างหน้า
คือมีรายงานว่ากล้องไปถูกซ่อนอยู่ตรงพวกบานพับประตูห้องน้ำบ้าง
หรืออะไรส่องเห็นด้านหน้าอันนี้ส่องเห็นด้านหลัง
แล้วอยู่ในถังขยะอย่างที่ก๊อฟบอกใครจะไปคุย
ใครจะไปคุยก็เลยบอกว่าอะก็เตือนภัยคือ
เราไม่รู้แหละว่าจะทำยังไงให้ตัวคนที่เข้าน้ำจะปลอดภัยนะฮะ
แต่จะบอกว่าตอนนี้มันมีแบบนี้แล้ว

ถังขยะที่เอาไว้ทิ้งอะไรต่างนานานี่แหละข้างคุณนี่แหละ
ระวังให้ดีถ้ามีโอกาสอาจจะส่องดูซิ
มองดูซิว่ามันมีอะไรแปลกปลอมไหมอะไรแบบนี้
อีกหนึ่งภัยของผู้หญิงนะครับในการเข้าห้องน้ำ

อาจจะดึงทิชชู่มาแล้วก็เอาไปปิดไว้
ใช่ไหมเอาไปโปะทับไว้
กล้องมันอาจจะมองไม่เห็น

จะได้ไม่ต้องไปมือสกปรกไปคุยเขียนะคะ